เดี๋ยวเราพาไปดูกิจกรรมของเด็กดีกว่า
นอกจากความสามารถในการเต้นของเต้ายุแล้วนะคะ
บ้านอื่นนี่บอกเลยเล็กจิ๋วแต่พริกขี้หนูจริง

กิจกรรมบอกเลยว่าไฮโซโบใหญ่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ

เป่านี่ไปดูลีลาซะหน่อยเพราะว่าอะไรบ้านเนี้ย

และน้องเป่าเปล่าลูกสาวคนโตของพ่อบี้คุณแม่กุ๊บกิ๊บนั่นแหละ
บอกเลยว่าเล่นเป็นประจำในการไดฟ์กอล์ฟนะคะ
แล้วเชื่อนะว่าอนาคตน้องเป่าเป่าน่ะต้องเทิร์นโปร
โปรเป่าเป่าแน่นอนเดี๋ยวไปดูลีลาการเป็นโปรของน้องหน่อยค่ะ

สุดยอดวงสวิงไม่ธรรม

แล้วแบบว่าดูจัดระเบียบร่างกายดิ
แขนต้องตึงนะดูดิละกัน

ส่วนอีกสองหนุ่มแห่งบ้านสะกิดใจค่ะ

หนุ่มบ้านนี้ก็เป็นลูกไม้ใต้ต้นเหมือนกัน

แต่ว่ากำลังงงกันใช่ไหมคะว่า
ฟุตบอลแล้วเตะที่บ้านกันยังไง
ไม่ใช่อุปสรรคค่ะเพราะว่าปัญหาไม่มีปัญหาเลยบ้านนี้
บ้านเขาสนามย่าอย่างกว้างคุณผู้ชม
เปลี่ยนสนามย่าข้างบ้านเป็นสนามฟุตบอลกันเลยนะ
เตะกันเพลินเลยค่ะสามคนพ่อลูกอนาคตทีมชาติแล้วล่ะมั้ง
อกจากนั้นค่ะนอกจากจะเตะฟุตบอลกันแล้ว
วันดีคืนดีบ้านนี้เขาเนรมิตสนามย่าข้างบ้านเป็นอะไรดี
แต่แต่แต่แต่แต่สวนน้ำ
น้ำก็มาสวนสนุกก็มีค่ะ
สุดยอดแห่งความคลื้นเครงเอ็นเตอร์เทนกันสนุกเลยนะ

ใครกันนะจะเป็นคนเก็บทำความสะอาด

ส่วนทางด้านบ้านนี้ค่ะไปต่อกันที่บ้านของคุณแม่เนย
โชติกากันหน่อยค่ะกับลูกชายคนโตน้อง

บ้านนี้เขาขอเปิดสนามแข่งรถให้ลูกชายเอาซิ่งให้สุดเลยค่ะ
สนามย่าไม่มีเอานี่แหละสนามแข่งรถก็ได้นะ
แล้วก็มีน้องเจ้าขาลูกสาวคนโตของคุณแม่กระแต
เพื่อนซีคุณแม่เนยเนี่ยมาร่วมซิ่งกันด้วย
น้องหนูเนี่ยวัยใกล้กันนะฮะก็ดูจากคลิป

คราวนี้มาออกนอกบ้านกับครอบครัวนี้ดีกว่านี่

ครอบครัวของพ่อโอ๊คกับแม่โอปอล

แล้วก็ดูนั่นดูนู่นดูนี่นะคะ

โอบนี่แหละค่ะทนดูความน่ารักของครอบครัวไม่ไหว

ขึ้นมา อะขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
ไปยืนกลับไปยืนที่เดิมยืนค้างท่าเดิม
รักมากคุณผู้ชมนอกจากความน่ารักน่าชังแล้วนะคะ เห็นไหมคะเมื่อสักครู่นะคะพี่สาวล้มเซไปใช่ไหมคะอารันรีบมาช่วยเลยอุ้ยเอ็นดูมาก
แล้วดิฉันดูแต่ละคลิปนะคะบ้านนี้เขาพูดเพราะมากนะคะนะคะนะคะใช่ค่ะนะคะนะคะ
คุณแม่ค่ะ เป็นช่วงวัยที่เรียนแบบพฤติกรรมของผู้ใหญ่แล้วก็คนรอบข้างคุณพ่อคุณแม่บ้านนี้สอนลูกๆดีมาก
ที่สำคัญนะคะยังมีคลิปน่ารักน่ารักนอกจากเรื่องตัดต้นมงตัดต้นไม้นะคะเขาสนใจโดรนด้วยนะ โอ้ดีเลย
ชอบกิจกรรม outdoor มากนะคะ เรียกได้ว่านะคะ คือแบบนี่ไง คุณพ่อเล่นอยู่ โอ้นะคะโดรนก็คือเครื่องบินเวลาเก็บภาพเนี่ยแหละ บินโดรนบินโดรน
นะคะ ถือว่าเป็นครอบครัวสาย outdoor แล้วกันนะคะ
น่ารักทุกบ้านเลยนะคะอู้สุดยอดเลย